เรื่องของอดีตพระกันบ้างนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
อดีตพุทธอิสระได้ประกัน
คดีทำร้ายสันติบาลเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
ส่วนคดี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ปลอมพระปรมาภิไธยนั้น

จริงแล้วนะครับก็คือนายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ย

ก็คือ หนึ่ง คดีปลอมพระปรมาภิไธย
สกประดิษฐานหลังองค์พระนาคปรก

ก็ครบกำหนดฝากขังเจ็ดผัด สิบหก สิงหาคมคือวันนี้
คดีที่สองนะครับที่ถูกจับกลุ่มควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
นั่นก็คือ คดีกบฏกปปสชุมนุมขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
ก็อดีตพระพุทธอิสระก็เป็นจำเลยที่สิบหกนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่เมื่อวานี้มีการประทับรับฟ้อง
แล้วก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
นั่นก็คือคดีการทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาลนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย

ก็จับกลุ่มตัวนายสุวิทย์ทองประเสริฐ

แล้วก็ควบคุมตัวมาฝากขังต่อสารอาญา
แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ภาพนี้นี่คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะเหมือน กันนะคะใช่ครับ

ใช่ครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เมื่อวานนี้ที่สารอาญา
พนักงานอายการสำนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่ง
ก็เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุวิทย์ทองประเสริฐ

และแก่นำกปศเวทีแจ้งวัฒนะนะครับ
เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วม
นวงเหนียวหรือกักขังหรือกระทำด้วยการใด
ให้เจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่

ข่มขืนใจให้ผู้กระทำการใด
ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตราย

ประมวลกฎหมายอาญานะครับ
คำฟ้องก็ระบุถึงพฤติการ
สรุปว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
มีการตั้งเวทีประสัยของกลุ่มกปศ.
ที่ถนนแจ้งวัฒนะบริเวณหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ

กับกลุ่มบุคคลไม่ทราบชื่อจำนวนมากกว่า ห้า คนขึ้นไป
ทำหน้าที่เป็นกาดในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย

วงเหนียวกักขังร้อยตำรวจตรีสมคิตเชยกมล
และดาบตำรวจวัชิรพงศ์อุ่นมวลบุรพงศ์
ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่๑และ๒
แล้วก็เป็นตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ที่ทำหน้าที่เข้าไปสืบสวนหาข่าว
เราก็ได้รับทราบกันไปแล้วถึงกรณีนี้
เพราะว่าทางจำเลยเอง
ก็คือนายสุวิทย์อดีตพระพุทธอิสระพร้อมพวก
ก็มีการกักขังหน่วงเหนียว
จนทำให้เกิดอันตรายสาหัสต่อตำรวจทั้งสองคน
เพราะว่ามีคนหนึ่งกระดูกซี่โครงหักแล้วก็ตับฉีกขาด
ก็ใช้เวลาในการรักษาตัวโอ้โห สองสาม เดือนนะครับ

ให้ตำรวจนั้นบอกรหัสปลดล็อกโทรศัพท์เคลื่อนที่ผู้เสียหาย
และกักขังหน่วงเหนียวผู้เสียหายทั้งสองคนไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมนคร
เมื่อวานนี้นะครับทางศาลประทับรับฟ้องไว้เป็นคดี
เบิกตัวจำเลยมาสอบปากคำในวันนี้
ก็คือ สิบหก สิงหาคมเวลา เก้าโมงเช้า
โดยทนายยื่นประกันตัวในวงเงิน สองแสน บาท
และสารมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินสด สองแสน บาท
แล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
เมื่อวานนี้ในช่วงค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สามทุ่มกว่านะครับ
อดีตพระพุทธอิสระ เดินทางออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
หลังจากที่ทางเรือนจำมีการปล่อยตัวแล้วดูสิคุณ
นี่นะครับก็มีญาติโยมต้องเรียกเป็นอดีตญาติโยมสินะ
เคารพนับถืออดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
ก็มาร่วมแสดงความยินดี
แต่ว่าอดีตพระพุทธอิสระนั่งรถตู้ไป
ในลักษณะของการนั่งเบาะหลังแล้วก็เอ็นนอนไปเลยนะคุณนะ
ดังนั้นไม่สามารถถ่ายภาพให้เห็นได้นะครับ
แต่เช้าวันนี้ก็ต้องมาขึ้นสารอาญากันอีกครั้ง

ในคดีทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาลนั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีปลอมพระปรมาพิไทยพระเครื่องนาคปรก
ครบกำหนดฝากขังเจ็ดผัดในวันที่ สิบหก สิงหาคม
ตอนนี้กองปราบนำสำนวนสั่งฟ้องยื่นอายการคดีอาญาแล้ว
เมื่อวานนี้นะครับก็รอสั่งฟ้องต่อไป
นี่ก็เป็นภาพที่อดีตลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเนี่ย
เขาก็มาเอาพวงมาลัยมาวางแล้วก็ร้องเพลงมาลาบูชาครู